มาดูกันต่อกับเรื่องราวของหนุ่มในวงการบันเทิง
คุณผู้ชมนะคะหลายคนคงจะได้เห็นนะคะว่า
บางคนเนี่ยก็นิยมเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์ไป
ล่าสุดนะคะเขาเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบทันสมัยมากขึ้น

พูดชื่อนกแล้วก็สะเทือนใจกลัวจะนก

เห็นเป็นนุ่มมาสเข้มแบบนี้นะคะนี่พูดคุยกับนกไปเลยค่ะ

โต้ตอบกันแบบเสียงเจ๊แจ้วมากนะคะ
จะน่ารักน่าชังไม่รู้ว่านก
หรือว่าเจ้าของนกคนไหนมันน่าเอ็นดูมากกว่ากัน
ไปฟังหน่อยค่ะ อะไรนะจ๊ะ ไม่เจอกันนานนะจ๊ะ จ้า ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
จ้า อะไรจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ
เสียงเจื้อแจ้วนะคะ

ปั้นจันกับนกน้อยนะคุณผู้ชมมาต่อ

นี่เขาเลี้ยงนกแก้วตัวสีเขียวเลยนะน่ารักมากค่ะคุณหาสิเจอนกไหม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
หายไปเป็นสิบวันคุณผู้ชม

ก็บินไปเองแล้วก็บินกลับมาเองได้
ไปติดตามคนนี้บ้างคุณแน็กชาลี
พูดถึงสัตว์แปลกจะไม่มีคนนี้ไม่ได้เลยนักชาลี

นี่หนุ่มแน็กนะคะเขาก็เลี้ยงนกด้วยเหมือนกัน
นกเอี่ยงเหรอ เลี้ยงควายเท่าเนี่ยเหรอ นกเอี้ยง ว้ายไม่ใช่
มันเป็นภาษาแบบว่าสมัยเราเรียน เป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงไง
นกเอี่ยงมาเลี้ยงควายเท่าแต่ได้แค่นี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็นกเอี่ยงก็ตั้งชื่อด้วยว่าเจ้าเอี่ยงนี่แหละค่ะ
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันนะบอกเลยมีแต่ความปั่นป่วนเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เอี่ยงเนี่ยชอบคิดว่าศีรษะผมของคุณแน็กเนี่ยนะเป็นรัง
เป็นรังนก

รังของฉันอาจิกบ้างนะคะ
ขวนบ้างเอามายืนบนหัวบ้างแหละนะคะ
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปก็คิดว่าเป็นบ้านเขาไงเออ
ที่เห็นว่าชอบแกล้งกันตีทุกวันแบบนี้เขามีมุมสมารณฉันเหมือนกันนะ

วันนี้ไปเที่ยวไหนดี มันพูดว่าอะไรดูดิ

ห้ามขี้นะ มันนึกว่า
สียงแวดเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนกนะเสียงแน็ก น่ารักดีทำไมอะ
นึกคิดว่าเป็นรางที่หัว
ก็ลองดูนะคุณผู้ชมนะสัตว์โลกบ้านเราก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นพี่แจ๊คเลี้ยงนกเอี้ยงปะเนี่ย อะไรนะอุ้ย